ตบเพื่อชาติจำได้ไหม
ที่เป็นอดีตอาจารย์นะนะ เออตบพัววันนั้นน่ะ
ปรากฏว่าล่าสุดคุณผู้ชมครับ
ตบเพื่อชาติหลั่งน้ำตาซะแล้ว

แต่คุณศรีสุวรรณเขารับเป็นเงินสดเขาไม่ยอมอะไรนะ
นี่ครับบัญชีผม

หมายถึงช่วยเหลืออาจารย์ในเรื่องของความทุกข์ยาก ที่จะให้บริจาค ครับ ครับ
ในการมาสู้คดีหรือยังไงฮะ
เพราะว่าเขาร้องค่าเสียหายมาเป็นล้านผมไม่มีเงิน
ผมใจจริงประชาแทนประชาชน อืม
ยอมติดคุก ต่อยเพื่อชาติ ครับ
ครับ ไม่ได้ต่อยครับตัวเพื่อชาติครับ

ผมมักจะพูดเสมอ ว่าหลังความเสีย หลังความสะใจมันจะตามมาด้วยความเสียใจเสมอ
นะครับคุณผู้ชมลองคิดดูก็แล้วกัน
คุณทศพลฮะท่านเป็นอดีตอาจารย์อายุหกสิบเจ็ดปี
โชว์สมุดบัญชีแล้วก็สะอื้นเลยบอกไม่มีหรอกล้านหนึ่ง
นะที่ศรีสุวรรณจะฟ้อง
คือยังไม่รู้ว่าจะถูกฟ้องกี่คดีด้วย
หลัง จากนะครับตบศรีสุวรรณจันยาเลขาธิการสมาคมองค์การพิทักษ์ดูบัญชี ผมได้เลยครับ
รัฐธรรมนูลไทยจนปากแตกวันก่อนนะครับ
รับว่าทำจริงแหละนะไม่มีใครจ้างไปทำธุระ
โงกหน้าไปเอ้านักข่าวสัมภาษณ์ใคร
นักข่าวสัมภาษณ์ศรีสุวรรณนักข่าวสัมภาษณ์เรื่องอะไร
จะมายื่นเรื่องตรวจสอบนโยบายแจกเงินดิจิทัล
หนึ่งหมื่นบาทของเพื่อไทยใช่ไหมเอ้าเขามอง
อาจารย์ทศพลบอกมองว่ามันขัดผลประโยชน์ของประชาชน
ที่ควรจะได้รับแล้วใกล้เลือกตั้งแล้วก็หมั่นไส้ตบพัวไปทีนึง
นะครับก็ในศรีสุวรรณไปแจ้งความนะ
แล้วเขาก็เรียกร้องค่าเสียหายในหนึ่งล้านบาทนะครับก็
เขาบอกท่านอาจารย์บอกก็ยอมติดคุกแหละ
เพราะว่าไม่มีเงินจ่ายนะครับคือคุณผู้ชมครับถ้าคิดดี
เนี่ยมันต้องทำดีด้วยและที่สำคัญคือต้องไม่ทำผิดกฎหมาย
นะพนักงานสอบสวนก็แจ้งข้อหากับคุณลุงทศพลไปสองข้อหา
ทำร้ายร่างกายผู้อื่นแล้วก็หมินประมาทนะครับ
ก็นำตัวส่งฟ้องสารแขวงดอนเมืองต่อไปนะครับครับ
น่าจะเหมือนเคสของลุงศักดิ์ที่ตอนนั้นก็มาต่อยคุณศรีสุวรรณ อ๋อ
อันนั้นน่ะก็โดนทั้งแพ่งทั้งอาญาเอ่ออาญาเนี่ย

ฟ้องทางแพ่งก็ฟ้องล้านหนึ่งเหมือน กันนะคะ อืมฮะ